คุณผู้ชมคะเห็นที่ฉันยืนอยู่แบบนี้ได้เวลาของข่าวต่างประเทศแล้ว
วันนี้ที่ต้องพูดคุยกันหน่อยก็คือเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะของญี่ปุ่น
ที่ต้องพูดกันในวันนี้เพราะว่าวันนี้ครบรอบ ห้า ปีของเหตุการณ์รั่วไหลครั้งนั้นแล้วนะคะ
ถึงแม้จะผ่านมา ห้า ปี แต่ว่าผลกระทบยังคงอยู่ เพราะว่าตอนนี้มีรายงานบอกว่าเด็กๆในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ตอนนี้มีรายงานถึงหนึ่งร้อยสิบหกคนแล้วนะคะ
เป็นรายงานองค์การแพทย์เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคมและเครือข่ายแพทย์นานาชาติเพื่อป้องกันสงครามนิวเคลียร์
ระบุบอกว่าเหตุวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะไดอิจิของญี่ปุ่น
ที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็ซึนามิในปี สองพันห้าร้อย
ส่งผลให้สารกำมันตรังสีรั่วไหล
แล้วก็ทำให้ประชาชนในจังหวัดฟูกูชิมะและพื้นที่อื่นของญี่ปุ่น
มีอัตราความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากกว่า หนึ่งหมื่น รายค่ะ
โดยถ้านับตั้งแต่วันเกิดเหตุมาจนถึงขณะนี้
พบว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สามแสน คนในจังหวัดฟุกุชิมะ
มีเด็กที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์แล้วถึง หนึ่งร้อยสิบหก คนด้วยกันค่ะ
ส่วนอีกห้าสิบคนนั้นก็มีอาการต่อมไทรอยด์ผิดปกตินะคะ
รายงานยังระบุด้วยว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะไดอิจิ
ก็พบอัตราการเกิดผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์รายใหม่ต่อปีในเด็กญี่ปุ่นเนี่ย
อยู่ที่ สามจุดหก รายต่อเด็ก หนึ่งแสนคน
ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากก่อนที่จะมีเหตุการณ์โรงไฟฟ้ารั่วไหลนี้
เพราะว่าอัตราก่อนหน้านี้อยู่ที่แค่ ศูนย์จุดสามห้า รายต่อเด็ก หนึ่งแสน คนเท่านั้น
เพิ่มขึ้นมา สาม เท่าตัวเลยค่ะ
จากนี้กลุ่มเจ้าหน้าที่กู้ภัยและพนักงานทำความสะอาด
ที่ได้เข้าไปปฏิบัติงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกูชิมะไดอิจิ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบหนัก
เพราะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กว่า สองหมื่นห้าพัน คน
ต้องรับสารกำมันตรังสีในปริมาณที่สูงมาก
จากการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นี้ค่ะ